สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรยานวโรรสทรงเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สี่กับเจ้าจอมมารดาแพร ซึ่งพระองค์ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบ
ด้วยพระอัจฉริยภาพทางการบริหารได้ร่างพระราชบัญญัติการปกครองคณะสงฆ์ที่เรียกว่า มหาเถรสมาคม มีส่วนช่วยนำแนวคิดเรื่องพุทธศาสนามาเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาด้านการศึกษาของประเทศ
ทรงพระอุตสาหะเสด็จออกตรวจการคณะสงฆ์ไม่เคยขาด
ด้วยมีพระดำรัฐที่สำคัญยิ่งว่า
อันคณะสงฆ์จะตั้งอยู่ได้ด้วยดีต้องเป็นผู้ทันสมัย
ล้ากว่าสมัยแล้วพึงหวังความเสื่อมได้เป็นแน่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน